ติดตามความเคลื่อนไหวเรื่องการเมืองนะครับ
วันนี้พักอนาคตใหม่ออกมาแสดงความไม่เห็นด้วยที่สารรัฐธรรมนูล
ไม่เปิดให้มีการไต่สวนพยานในคดีเงินกู้หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านบาท
พร้อมกับประกาศว่าหากถูกยุบพัก
ก็จะขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลนอกสภาแทน
เจาะประเด็นจากรายงานครับ ปฏิกิริยาจากพรรคอนาคตใหม่เกิดขึ้นทันทีหลังศาลรัฐธรรมน
กำหนดวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้
อ่านคำวินิจฉัยคดียุบพักอนาคตใหม่
ปมเงินกู้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท
โดยนายปิยบุตรแสงกระหนกกุลเลขาธิการพัก

ไม่เปิดให้มีการไต่สวนพยานบุคคลทั้งสิบเจ็ดปาก

ที่ลงมติยกคำร้องยุบพักอนาคตใหม่
และมีความเห็นว่าพักอนาคตใหม่ไม่มีความผิด
พร้อมเทียบเคียงกรณีการยุบพรรคประชาธิปัตย์
ยังเปิดให้มีการต่อสู้ในชั้นศาล

คดีนี้เกิดขึ้นก่อนการอภิปราย

เพื่อต้องการไม่ให้มีชื่อของพักอนาคตใหม่

เรายังคงเชื่อมั่นว่าศาลรัฐธรรมนูญ
จะวินิจฉัยคดีนี้อย่างถูกต้องและเป็นธรรม
และพวกเราพักอนาคตใหม่
ยืนยันว่าจะทำให้วัตถุประสงค์ของการยุบพรรค
ครั้งนี้ไม่สำเร็จให้จงได้
ส่วนที่ศาลรัฐธรรมนูญนัดวินิจฉัยร่าง
พรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้า
ขัดรัฐธรรมนูลหรือไม่วันพรุ่งนี้
นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
รับว่าตื่นเต้นเพราะเร็วกว่าที่คาดการณ์
ซึ่งเมื่อผลออกมาอย่างไรถือว่าเป็นเรื่องดี
ที่จะทำให้ไม่เกิดความล่าช้าของพรบงบประมาณ

รัฐบาลมีแนวทางที่จะปฏิบัติอยู่แล้ว
นายวิรัตรัตนเศรษฐ์ในฐานะประธานวิปรัฐบาล
ระบุจะจัดสัมมนาคณะทำงาน
เพื่อเตรียมรับมือการอภิปรายไม่ไว้วางใจ

ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้
โดยจะมีรัฐมนตรีที่ถูกยื่นอภิปราย

ยกเว้นผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

ส่วนความเคลื่อนไหวที่รัฐสภาวันนี้
มีการพิจารณายติตั้งกรรมาธิการวิสามัญ
ศึกษาแนวทางป้องกันไม่ให้เกิดการทำรัฐประหาร

เสนอให้ปฏิรูปกองทัพมีทหารอาชีพ
ที่ไม่แสวงหาอำนาจทางการเมือง
รวมถึงให้ระบุในรัฐธรรมนูญว่า
ห้ามตุลาการยอมรับการทำรัฐประหาร

ต้องนำตัวผู้ทำรัฐประหารมาลงโทษ
เมื่อกลับเข้าสู่สถานการณ์ปกติ
ขณะที่สมาชิกสภาผู้แทนราชดรบางคน

ใครทำรัฐประหารต้องถูกตัดหัวเจ็ดชั่วโคตร ใครออกมารัฐประหาร
ความผิดล้มล้าง ตัดหัวเจ็ดชั่วโคตร ผิดกฎหมายท่านประธานล้มล้างฮะประหารชีวิต แต่วันนี้ไม่มีครับท่านประธาน บอกเลย ใครนำรัฐประหารครับผบทบผบเหล่าทัพ ปลดหมดคนกลุ่มนี้เขียนลงไป

มีสมาชิกลงชื่อขออภิปรายจำนวนมาก
ทั้งฝ่ายที่สนับสนุนและฝ่ายที่ไม่เห็นด้วย
ที่ประชุมจึงยกไปพิจารณาต่อในสัปดาห์หน้า ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน